สวัสดีค่ะ อุ๊ย ลืม สวัสดีค่ะ เจนนิสเจนิสตาพรหมพดุงชีพนะคะ
หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในลุคพลอยใสใส่ชุดนักศึกษาค่ะ
วันนี้ทีมงานนัดเจนิสมาเนี่ยมีอะไรพูดคุยกันเหรอ
คะ อยากค้นตัวตนเจนนี่ก่อนได้ไหมคะ อุ๊ยได้สิคะ

คือเอาจริงๆแล้วตัวเจนอะเป็นคนที่เหมือนแบบอ่อนต่อโลกมาก

โดยหลักแล้วอะคือเจนเรียน acting เพิ่มค่ะ
ตัวเจนก็คือจะโกโก้บองบองบางทีพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยค่ะ
มีแต่คนพูดว่า อ้าวทำไมตัวจริงไม่เห็นเหมือนในละครเลยอะไรอย่างเงี้ย เจนิสตา
เชียลค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นแบบว่าพวกแต่งหน้าแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ
พาไปกินบ้างอะไรเงี้ยถ้าเจนมีเวลาค่ะ มีหลังไมค์มาถามเรื่องอะไรเยอะที่สุด อ๋อ
ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะเรื่องศัลยกรรมค่ะ โอ้โห ถาม
ครั้งรอบที่สองพี่เจนทำที่ไหนคะ
สุดฤทธิ์ค่ะ แต่เจนก็ตอบบอกหมดทุกคนค่ะ
อะทุกคนคะต้องมาตามเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเจจะตรงนี้ไว้นะคะ ดูตามนี้ค่ะ
กดเลยค่ะตอนนี้ยังอีกอย่ารีรอค่ะ
คือเอาจริงๆแล้วตอนนี้แบบว่าเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วมันล้ำสมัยไปแล้วค่ะ
เจนคิดว่าถ้าเราจะสวยด้วยศัลยกรรมอะในรุ่นรุ่นเจนอะคือเขาเปิดใจกันแล้ว
ถ้าทำแล้วสวยก็ทำเถอะ ถ้าสวยด้วยศัลยกรรมแล้ว แล้วก็ด้วยเครื่องสำอางอีก
มันก็คือกำผลกำไรของผู้หญิง ก็คิดว่าโอเคนะคะ
ระดับสิบเลยค่ะ เป็นคนชอบแต่งหน้ามาก บางทีเวลาไปออกกองละครอะไรเงี้ย
ก็แบบว่าคุณแม่ขอแต่งเองได้ไหมก็คือสนุกสนานนะคะ
เรา happy อะคือมันมีอะไรให้ทำหลายอย่างมากจริงๆ
ตอนสมัยเด็กเด็กก็คือจะชอบดูพี่โมเมพาเพลินค่ะ
ก็พี่เขาพูดเก่งดี เอ้ยเราลองแต่งแบบนี้ก็ดีนะ
แล้วเราก็แต่งดูแล้วเออก็สวยขึ้นนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนแรกเจรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันดีนะ
ออกมาดีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเก่งจังเลยอะ
เหมือนเวลาการที่คนเราอะแต่งหน้าไม่เป็น
มันจะลงแบบว่าระวังลงนิดๆหน่อยๆ
ตอนนั้นอะใบหน้ามันดูแบบว่าธรรมชาติ
แต่งก็เหมือนไม่แต่งโอเคสุด
ลุคที่เจนมั่นใจมากที่สุดก็คือแนวใสๆค่ะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำหน้ามาเยอะขนาดนี้แล้ว

แล้วส่วนตัวเจเจเป็นคนที่ไม่มั่นใจก็คือการทาปากสีแดง
ที่มันเป็นแบบว่าตัดขอบอะค่ะ

บล็อกตาดำๆทาปากแดงๆอะไรเงี้ย
คือเจรู้สึกว่าไม่รอดจริงๆ เราแต่งหน้าเข้มไม่ได้จริงๆ

ยังไงคะ
รู้สึกว่าน่าจะเป็นคิ้วมั้งคะ
เจนชอบเขียนคิ้วแบบคุณแม่ป้อมวินิต

เหมือนเป็นเทรนด์ใหม่ที่แบบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อะละค่ะวันนี้นะคะเจนก็จะพามาดูเครื่องสำอางของเจนค่ะ
จะบอกว่าอันเนี้ยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่โอเคเราพกออกจากบ้านใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวจะเลือกเอาว่าตัวไหนเนี่ยขาดไม่ได้จริงๆ
อะ เรามาเริ่มอย่างแรกกันเลยดีกว่า
ถ้าถามว่าสกินแคร์ตัวไหนที่เจนขาดไม่ได้นะคะ

ก็คือเป็น oil นะคะของ Guerlain
เอาจริงๆเจนเป็นคนผิวหน้าผสมไม่ได้ว่าหน้าแห้งนะคะ
Oil ตัวเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆเป็นทั้งเซรั่มด้วย คือมันจะซึมเข้าไปเลย คือดีมากทำให้หน้าเราแบบฟูขึ้น ช่วงไหนนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คือกู้ผิวได้ ตามด้วยเอ่อ
ส่วนตัวแล้วอะที่ชอบรองพื้นของเกอแรงนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากเขาอะบางมากบางเบาจริงๆ
ผิวมากจริงๆ ก็คือใช้แล้วรู้สึกว่าเราสุขภาพดีอะ

ส่วนตัวแล้วชอบแต่งหน้าแบบธรรมชาติ
ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลย ตามด้วย
Contour ที่เจนขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัว Chanel ค่ะ
เหมือนเวลาเรา contour แล้วเนี่ยทั้งวันเลยเนี่ย

ก็คือมันจะดูเป็นธรรมชาติเหมือน contour แบบ
เราไม่ได้ contour มันเป็นแค่แบบเงาเงาอะไรอย่างเงี้ย

ไม่รู้เลยนะคะเนี่ยเขาคิดว่าเงาแบบ

Shading แบบผิวมากกริบ

แก้มก่อนละกัน อันที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ค่ะ ตัวนี้จำได้ว่าซื้อที่
สีนะคะ จะเป็นสองสีแบบนี้

ปัดหน้าแก้มเพราะว่ามันคือความเป็นธรรมชาติ

ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตา

สวยมากใช้ได้ทุกวันจริงๆ

เป็นคนที่ชอบอะไรแบบวิ้งวิ้งแบบกากเพชรหนักๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบว่าบ่งบอก
ความเป็นตัวเรา ถ้าไม่มีวิ้งหัวตา มันไม่ใช่เจน เจนแบบไม่เอาไม่ออกจากบ้าน สุดๆ ตาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องคิ้วค่ะ คิ้วเนี่ย เหนื่อยก่อนแหละ ตอนแรกเจก็จะใช้เป็นฝุ่นก่อนนะคะ วิธีการเขียนให้ธรรมชาติก็คือจะใช้สีอ่อน
การเขียนคิ้วที่ถูกต้องวาดตามโค้งคิ้วของเราเลยค่ะ เสร็จปุ๊บตามด้วยเมจิกอะค่ะ การเขียนคิ้วแบบเส้นต่อเส้น
เราสามารถวาดเป็นเส้นขนได้เลย
ตัวนี้คือ love คือออกจากบ้านไม่มีอันนี้คือไม่ได้

ตอนปัดใช่ไหมคะ มันจะเหมือนแบบเป็นแบบ
ขุยๆแบบฝุ่นๆไม่ต้องตกใจไปค่ะ
มันกำลังสร้างขนเราให้มันดูยาวขึ้น

ให้ขนคิ้วเรียงเส้นแบบชี้ฟูมาก

อันนี้ก็คือจะฟูแล้วก็สีก็คือโอเคมาก

แค่คิ้วอย่างเดียวก็ หก ชิ้นนะคะ

คิ้วเนี่ยต่อไปนะคะตามด้วย

ที่เจนชอบแล้วก็ใช้ดีที่สุด

เราแต่งแล้วเนี่ยหน้าเราจะต้องแพงมากเลยแก

เหมือนเพิ่มความกระจายแสงของเรา

ส่วนตัวเจนแล้วถ้าเจนนอนดึกมากๆ
ตัวนี้คือดีมาก
ปิดได้หมด แต่ถ้าวันไหนเรานอนแบบปกติแล้ว

ต่อไปนะคะเป็นลิปสติกใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่นะคะลิปสติกที่เจจะใช้

เจนเป็นคนปากแห้งหนักมาก คือ

ปากเราจะดูแบบบวมๆเบลอๆนิดนึงอะ
แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้ก็ดีมาก

อย่างที่เจนชอบก็คือสีนูดๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าแบบเรารู้สึกเอออยากให้แบบมีชีวิตชีวานิดนึง

เป็นไงคะ เพิ่มความแบบชีวิตชีวามากขึ้น

ทุกคนคิดว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังไม่พอค่ะ เรายังต้องมีความหอมค่ะ เพราะความหอมเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับ
เจนะคะ นี่เลยค่ะ แทนแทนเจจะแนะนำตั้งแต่อย่างแรกเลยนะคะ ที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้
Chanel สีส้มนะคะ สีส้มหรือเปล่าไม่แน่ใจ
กลิ่นคือหอมมาก นอกจากอันนี้เป็นฉีดตัวแล้ว
ก็คือฉีดผม สมมติเจอผู้ชายที่เราชอบ

ถ้าเจนไปอยู่ที่ไหนแล้วเจนรู้สึกว่า
เฮ้ยแบบในรถหรือว่าแบบในห้อง

เจก็จะฉีดอย่างนี้ฟิง

ก่อนนะคะ และก็อย่าลืม เจนิสตา Official นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดเลยค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ งั้นขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เจ็ดสิบเก้า ชิ้น โอ้โห เรา love มาก เรารักมันมาก ทำให้เราสวยและก็มั่นใจแบบนี้ค่ะ